ลงด้วยอาจารย์วัญชัยปลิดชีพตัวเอง
แล้วก็เป็นอีกครั้งที่อาจารย์วัญชัยทำให้เห็นว่า

ค่ะ ซึ่งดรวันชัยหลังจากตัดสินใจ
ใช้ปืนปลิดชีพตัวเองทางด้านของเจ้าหน้าที่
ซึ่งรายงานล่าสุดบอกว่าไม่สามารถยื้อชีวิตเอาไว้ได้
ดรวัญชัยเสียชีวิตแล้วนะคะ
เราจะไปติดตามการรายงานสดจากโรงพยาบาลเปาโลเมโมเรียล
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีคุณภูริพัฒน์บุญนิน
พร้อมรายงานมาจากทางโรงพยาบาลแล้วนะคะ

กลับมาติดตามบรรยากาศที่โรงพยาบาลเปาโลเมโมเรียลสะพานควายกันนะครับ
ภายหลังจากที่ตำรวจและญาติคนสนิทนั้นได้พยายามเกลี้ยกล่อมนายวัญชัยกว่าหกชั่วโมงนะครับ

เวลาสิบแปดนาฬิกาสี่สิบสามนาที
ดรวัญชัยตัดสินใจใช้อาวุธปืนขนาด เก้า มม ที่ใช้ก่อเหตุยิงสองดรร่วมสถาบันเมื่อวานนี้
ยิงตัวเองที่บริเวณลานจอดรถโรงแรมสุภาพย่านสะพานควาย
โดยมูลนิธิป่อเต็กตึงได้นำตัวดรวัญชัยนำส่งโรงพยาบาลเปาโลสะพานควายทันทีครับ
จากการที่ได้พูดคุยกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยเปิดเผยนะครับว่า
ระหว่างที่นำตัวดรวัญชัยมาที่โรงพยาบาลเปาโลนั้น

โดยสภาพร่างของดรวัญชัยมีบาดแผลบริเวณเหนือใบหูขวา

ปั๊มหัวใจก็ไม่มีชีพจรขึ้นมาในขณะนั้นด้วยครับ
โดยบรรยากาศขณะนี้พยาบาลได้นำม่านมาปิดไว้บริเวณทางเข้าห้องฉุกเฉิน
เพื่อปิดบังอำพลางสายตาจากผู้ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ
ซึ่งก่อนหน้านี้พนักงานสอบสวนและร้อยเวรเจ้าของคดีนั้นได้นำถุงสีน้ำตาลขนาดใหญ่
ซึ่งเชื่อว่าจะเป็นวัตถุพยานเข้าไปในห้องฉุกเฉินแห่งนี้
รวมถึงมีการระดมทีมแพทย์และ รวมถึงมีการระดมทีมแพทย์และพยาบาลร่วมกันยื้อชีวิตของดรวันชัยอย่างเต็มที่ครับ
เพื่อให้เจ้าหน้าที่นั้นสามารถปฏิบัติงานได้อย่างเต็มที่

รายงานสดจากโรงพยาบาลปาโลเมโมเรียลสะพานควายครับ